ติวิทย์ของกรมอุทยานโต้เดือดศรีวราธรรมสับสน
โปรยมาแบบนี้เราจะเล่าข่าวก็กลัวจะสับสน
เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งสติกันก่อนคุณผู้ชม
คือภาคประชาชนก็จับตามองอยู่

พลตำรวจเอกศิวราทำงานดีหรือเปล่า
มันก็มีแฮสแท็กออกมาโจมตีก่อนหน้านี้
นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานที่พลตำรวจเอกศิวราเนี่ย
มันบกพร่องเพราะว่านิติของกรมอุทยานเอาไปตรวจหรือเปล่า

ก็มีคำออกมาชี้แจงแถลงโดยหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ
นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานสัตว์ป่านี่นะคะ
ก็คือนางกะนิตาอุยถาวรก็ได้มีการพูดถึงกรณีนี้แหละ
ที่ทางพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กรมอุทยานเอาไปตรวจแล้วไปตรวจวิธีไหนก็ไม่รู้แหละ
ก็เลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนใช้มีดหั่น
ใครเป็นคนใช้มีดเชื่อดเสือดำ
นี่นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานบกพร่องหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นทางนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยานตอบกลับมาว่ายังไง
ก็ชี้แจงบอกว่าทางกรมอุทยานเนี่ยนะคะ
ไม่ได้นำหลักฐานวัตถุพยานในคดี
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยมีดหกเล่ม
เขียงจำนวนนึงนะคะแล้วก็ชิ้นส่วนที่อยู่บนเขียง

โดยเปิดเผยว่าทางกรมอุทยานได้รับตัวอย่างวัตถุพยาน
จากสพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

จากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานมาแล้ว
ในนั้นมีอุจจาระที่ตรวจแล้ว
ใช่แล้วตำรวจแจ้งความประสงค์มาว่าอะไรคะ

เท่ากับพิสูจน์หลักฐานของตำรวจตรวจเรื่องของคน
ส่วนกรมอุทยานนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยาน
แยกส่วนกันนะค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งข่าวที่ระบุถึงเรื่องการปนเปื้อน
รกณิกาก็บอกว่าเป็นคำกล่าวที่ตลก
ไม่เป็นความจริงเพราะทางกรมอุทยาน
ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้น
ใช้เพียงก้านสำลีที่ตำรวจป้ายคราบเลือดมาตรวจสอบเท่านั้น
ไม่ได้ไปยุ่งกับมีดไม่ได้ไปยุ่งกับเขียงเลย
ตำรวจส่งก้านสำลีมาให้ก็ตรวจคราบเลือดจากก้านสำลี
ที่สำคัญไม่ได้ใช้สารเคมีในการตรวจ
ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรสักอย่างเลย
เขาก็ยันมาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ส่วนมีดหกเล่มเนี่ยทางกรมอุทยาน
ก็เป็นผู้เก็บรักษาไว้ที่ได้รับมาตั้งแต่วันที่สิบหก

ก็คือไม่ได้แตะต้องด้ามมีดหรือว่าตัวมีด
ใส่ถุงมือในการทำงานตลอดเวลา
ก็ไม่น่าจะถูกทำลายนะ อืม อืมอืมเอาล่ะเอาล่ะไม่รู้ว่ามันจะไปหลุดไปตกไปหล่นใน
ขั้นตอนไหนนะ เรื่องของ ดี เอ็น เอ คนบนมีดและเขียงเนี่ยนะฮะก็ต้อง รอตรวจสอบกันต่อไปเพราะว่าทั้งสองหน่วยเนี่ยคือเขาก็ตั้งใจทำงานนะ ตำรวจก็ตั้งใจทำงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าของกรมอุทยานก็ตั้งใจทำงาน
แต่ทีนี้ข้อบกพร่องมันเกิดจากไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ทางดรกณิตาก็บอกเองว่าขอเป็นคนนึงแล้วกัน
ที่รอฟังผลการตรวจพิสูจน์
แล้วก็คำชี้แจงจากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
คือรอเหมือนประชาชนเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะ
รบอกแบบนี้บอกว่า จะไม่ให้เสือดำตัวนี้ตายฟรีอย่างแน่นอน
เอาล่ะตามกันต่อกับเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าทางกรมอุทยานเองก็ต้องทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลเหมือนกัน
ตำรวจก็ต้องรวบรวมข้อมูลเหมือนกันแล้วก็จะได้นำข้อมูลส่วนนี้ไปต่อสู้
ไปแจ้งความไปดำเนินคดีกันต่อไปกับเปรมชัย
ภาคประชาชนก็กำลังจับตามองอยู่นะ
ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงานทำงานร่วมกันอย่างแข็งขัน
อย่างจริงใจหรือไม่อย่างไรนะฮะหรือว่าต่างฝ่ายต่างทำ

คือประชาชนอยากเห็นทุกหน่วยทำงานร่วมกัน

มาถึงกระแสสังคมบ้างคุณผู้ชม
ที่ไปพ่นสีเป็นรูปเสือดำกราฟิตี้ตามกำแพงตามอะไรต่าง
คือเจ้าหน้าที่ลบหนึ่งผุดเป็นร้อย
แล้วก็มีมาต่อเนื่องจริงแต่ว่าล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้อยู่แค่ในไทยนะศิลปินสหรัฐค่ะ
เขามีการพ่นรูปเสือดำบนรถ
แล้วก็มีการโพสต์ด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าแน่จริงตามมาลบสิ

ใช่แล้วตามไปลบถึงต่างประเทศเนี่ยนะ
นี่แหละคือกราฟิตี้เสือดำนะคะ
ก็เป็นภาพเสือดำที่โดนยิงบริเวณหัว

ของคนที่เขาต้องการทวงคืนความยุติธรรม
ให้กับเสือดำที่ป่าทุ่งใหญ่
คนที่โพสต์เนี่ยคือนายไพโรธพิเชษเมธากุล
เขาถ่ายภาพนี้แล้วเขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเลย
เป็นภาพนี้แหละแล้วบอกด้วยว่าตามมาลบสิ
เจ้าของภาพเขาก็บอกค่ะถึงแรงบันดาลใจของการสร้างภาพนี้ขึ้นมา
บอกว่ามันเกิดจากคำถามในใจ
ว่างานศิลปะที่ไทยทำไมถึงต้องถูกลบทิ้ง
เพราะว่าศิลปินเองก็อยากที่จะมีสิทธิเสรีภาพ

ดังนั้นเมื่อตัวผมไม่ได้อยู่ในประเทศไทย

เพื่อสื่อให้เห็นว่า
เราไม่ควรถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพในทุกประเทศ

ว่ายังไงก็เอาผิดคนที่ทำผิดไม่ได้ก็ตาม

มีกลุ่มคนสวมหน้ากากแบบนี้ค่ะ

เขาไปจัดกิจกรรมเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเสือดำ
อย่าให้ผมต้องตายฟรี
เหมือนกับเปรียบตัวเองเป็นเสือดำ
แล้วก็พูดว่าอย่าให้ผมต้องตายฟรี

ลานหน้าหอนาฬิกาตลาดเทศบันเทิง

แต่อยากออกมาแสดงพลัง
เพราะว่าอยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจ
และขอให้คดีนี้สามารถจับกลุ่มคนผิดมาลงโทษได้

ต้องฟังเสียงกันก่อนอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ใช่เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ

ใครที่เข้าป่านะฮะซึ่งมันจะมีอะไรอันตรายมากมายนะฮะ
ถ้ากลัวเสือถ้ามีเสือมาตั้งนโมสามจบ

เสือจะวิ่งหนีโดยเฉพาะเสือดำนี่ไปเร็วมากเลยนะฮะ
ไปรายงานตัวกับท่านศรีวรากันเถอะ

เปรมชยะเปรมชะเปรมชะทำไมเหรอ?

คือถ้าเราเป็นพระหรือเราเข้าไปในป่าเนี่ย
แล้วเราท่องคาถานี้เนี่ยโอ้โหเสือจะกลัว
กลัวอะไรฮะกลัวถูกล่าหรือว่า
เป็นตลกนะ เป็นความขบขัน

เป็นนักเทศชื่อดังอยู่แล้วแล้วก็ท่านก็จะมีคำอะไรแบบนี้นะ
พูดปิดท้ายนี่คือเป็นการกันตัวเองใช่ไหมคุณสืบสกุล

บอกว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนี่พระมหาสมปองท่านบอก
อ้าวก็ใช่สิพระท่านว่าไงนะว่าตามนั้น

อะก็เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจนะฮะ
ผลโพลอะไรเขาก็ออกมาเหมือนกันนะเรื่องความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่แตะสักนิด
ของนิด้าใช่ไหมคะคุณเปิดเผยผลสำรวจประชาชนความ
โปร่งใสยุติธรรมและความมั่นใจของประชาชนต่อระบบงานสอบสวนของตำรวจอืมตัวแทนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ คนบอกเลยว่า ครับ นี่ฮะ ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์ บอกว่าค่อนข้างมีความโปร่งใสยุติธรรม

ร้อยละ สามสิบห้าจุดสองศูนย์ บอกว่าไม่ค่อยมีความโปร่งใสยุติธรรม
เพราะว่ามีข้อผิดพลาดค่อนข้างเกิดขึ้น
นะฮะแล้วก็สูสีนะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ
แล้วก็เรื่องของมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็ความมั่นใจเรื่องคดี

ร้อยละ สี่สิบจุดห้าหก บอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเลย

ประชาชนบอกไม่รู้จะเป็นการปิดคดีได้
หรือเป็นการบิดคดี

ก็ต้องรอพลตำรวจเอกศีวราบอกว่าคดีนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วในการสอบสวนนะนะ